ค่ะแต่จริงๆแล้วคือเพิ่งเริ่มถ่ายค่ะ
หลายคนคาดหวังเยอะกับละครเรื่องนี้แอฟจ๋า ลุ้นไหม

Feedback ว่ามันออกมาแล้วมัน
ทำดีที่สุดในในจุดที่ที่เรารับผิดชอบได้
หลังจากนั้นมันก็เป็นเรื่องของมันมีหลาย ๆ ปัจจัยอะ

แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีความกดดันระดับหนึ่งเพราะว่า
แอฟเองก็ห่างหายไปจากงานละครมานาน
แล้วก็ยังได้มาร่วมงานกับช่องใหม่คือช่องวัน
แล้วก็ยังได้มาทำงานกับ ทุกคนต่อ
ต้องแบบเห็นขึ้นเครื่องบินด้วยมีในภาพต้องมีเวิร์กช็อปอะไรเกี่ยวกับการขับการใช้มันไหมคะ
ใช่ค่ะก็ก็ได้ไปเรียนนิดหน่อยค่ะ
ยากไหมพี่แอฟบทบาทของเรา
ก็ มัน ก็มีทั้งเรื่องที่ยากและไม่ยากค่ะก็ก็เป็นเรื่องของการปรับตัวมากกว่าค่ะ
ก็เราสนุกกับมันไหมครับพอกลับมาเคาะสนิมสนุก
สนุกค่ะสนุกแล้วก็ คือตอนนี้ให้สัมภาษณ์กับทุกคนก็จะบอกอย่างนี้หมดเลยว่า
รู้สึกว่าดีใจที่ตัดสินใจไม่ผิดที่ ที่เราได้ร่วมงาน
มันเป็นการแบบก้าวออกจากแบบคอมฟอร์ตโซน
หลังจากที่เราไม่ได้ออกมานานถึงเจ็ดปีอย่างนี้
แล้วก็ออกมาแล้วเรามาเริ่มทำงานแล้วเรามีความสุข
มันก็น่าจะเป็นแบบจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่เราจะก้าวต่อๆไป
เพราะเรื่องแรกก้าวออกมาแล้วรู้สึกไม่มีความสุข
ไม่มั่นใจในการอยู่กองมันก็คงไม่มีเรื่องต่อไป
ฉาก love scene อะไรเงี้ยแอฟค่าย นี้เขาขึ้น ชื่อเรื่องจูบจริงฉาก love scene เนี่ย ของแอ ฟมีไหมจริงๆของค่ายนี้ ฉากอะไรนะ คะ ฉาก จูบ love scene เอาจริงป่ะไม่รู้เลยขำขำ ยังไม่รู้ตัวเลยค่ะบทยังมาไม่หมดเลยค่ะ
บทยังมาแค่แค่ครึ่งเดียวค่ะ
แต่จะมีไหมฮะสำหรับเรื่องนี้ เดี๋ยว
อยากให้มีlimit อ ยากให้มีอยากให้มี love scene

อันนี้ยังยังไม่กล้าตอบค่ะแอฟ
คิดว่ามันมันแล้วแต่ความเหมาะสมของบท
เมนต์ครับพี่แอฟเรื่องคอมเมนต์พี่สงกรานต์ที่แบบว่าเรื่องรอ
เกอร์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่มีคนเข้าไปบอก อยากชี้แจงยังไงดีนะคะ ก็ เนี่ยแหละค่ะ คือ เอ่อ
แล้วมันก็ชอบมีอะไรก็ไม่รู้ที่แบบวนกลับมาหาแอฟ
อย่างที่เคยบอกอะ ก็ใครจะไปทำอะไรกันมา
แล้วสุดท้ายก็จะมาส่งบอลสุดท้ายที่แอฟเสมอ
แล้วแอฟก็คือมีหน้าที่จะต้องมาตอบเพราะเนื่องจากว่าแอฟก็ทำงานตรงนี้ด้วย
ซึ่งแอฟก็พยายามมองด้วยความเข้าใจนะคะว่า
ว่าสุดท้ายแอฟก็ต้องตอบแหละเพราะว่าแอฟอยู่ตรงเนี้ย
ทำไมคิดไหมทำไมพี่สงกรานต์ถึงใช้คำว่ารอเกอร์ครับพี่แอฟ
ไม่ทราบค่ะ เพราะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นค่ะ
ก็เลยไม่ทราบเหมือนกันว่าว่าทำไมอะไรยังไง
แล้วก็ไม่ได้คิดจะถามเพราะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้น
มันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่เคยเกิดขึ้นเลย
เห็นก็จะเห็นว่าภาพกับครอบครัวพี่น้องปีใหม่กับครอบครัวกันมี
อ๋อหลายๆเรื่องสำคัญ
ก็ส่วนภาพอันอันนี้แอฟแอฟไม่รู้ว่าใครนำเสนอภาพยังไง

แอฟไม่เคยปล่อยให้คุณสงกรานต์
หรือใครก็ตามในโลกนี้รอเกอร์ไม่เคยค่ะ

กับกับ เข้าใจไหมครับ? ไม่ค่ะ ไม่โกรธค่ะ
ไม่เข้าใจแต่ไม่โกรธค่ะ เออ
อย่างแบบว่าตอนนี้แบบเรื่องเรื่องเวลาการพบลูกอะไรยังเหมือนเดิมไหมคะพี่แอฟ
ก็ปกติค่ะ ก็นัดผ่านคุณย่าค่ะ
ตอนนี้เขามีโอกาสได้เจอมันมากน้อยแค่ไหน

คือเมื่อเขาไม่ว่างเราก็เข้าใจ

เมื่อเราไม่ว่าง ก็ ก็ว่ากันไป
บางทีคุณสงกรานต์ไม่ว่างก็ไปเจอแต่คุณปู่คุณย่าก็ได้เหมือนกัน
คือไม่ไม่ได้จำเป็นว่าแบบไปแล้วจะ
ถ้าคุณสงกรานต์ไม่ว่างแล้วแล้วแล้วที่บ้านทางนั้นจะไม่ได้เจอก็ไม่นะ
เราไม่ว่าง ก็ ก็ว่ากันไป
บางทีคุณสงการไม่ว่างก็ไปเจอแต่คุณปู่คุณย่าก็ได้เหมือนกัน
คือไม่ไม่ได้จำเป็นว่าแบบไปแล้วจะ
ถ้าคุณสงกรานต์ไม่ว่างแล้วแล้วที่บ้านทางไหนจะไม่ได้เจอก็ไม่นะคะก็
บางทีคุณสงการไม่ว่างก็เจอคุณปู่คุณย่า
คุณปู่ยังพาไปทานข้าวอะไรอย่างนี้เลยค่ะมัน
รู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไร ที่ไม่ราบรื่นนะคะ
อย่างล่าสุดก็ตรุษจีนเนาะเหมือนเห็นไปรับอั่งเปาแต๊ะเอียอะไรไหมคะน้องพี่แวน
ก็คุณปู่คุณย่าเขาก็ให้ความรักแล้วก็เมตตาปีใหม่เสมอมาค่ะ
ปีใหม่ชื่นใจไหมคะกับอั่งเปาที่คุณปู่ให้
เอาจริงๆเด็กไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกค่ะ
หมายถึงว่าปีใหม่ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกว่าว่าเงินคืออะไร
หรืออะไรหมายถึงรู้ว่าคืออะไรแต่เขาไม่ได้เขาไม่ได้เห็นคุณค่าในตรงนั้นว่า
โอ้โฮได้เงินมาเยอะน้อยขนาดไหนแต่ว่าสำหรับเขาเขาคง
แน่นอนค่ะก็ก็ของเขาก็คือของเขาค่ะ
แต่ของเราก็คือของเขาอยู่ดีค่ะ
มันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะก็ก็แม่อะ